โจรที่เข้าไปในร้านสะดวกซื้อ

ไปดูวงจรปิดกันก่อนว่าเขาไปอยู่ตรงชั้นวางตรงไหนบ้าง
นั่นวิ่งไปแล้วคุณผู้ชมฮะ นี่ไปตรงชั้น ค่ะ

สิ่งที่เขาหยิบไปมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล
บอกไว้แค่นี้ก่อนนะ
ว่ามีพนักงานนะคุณผู้ชมยืนดักเอาไว้พนักงานของร้านสะดวกซื้อยืนดักไว้แต่ไม่ทัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสี่กันยายน

เฮ้ยแล้วของที่ที่ขโมยอยู่ตรงไหนอะเหน็บไว้เหรอ อ๋อแท็บไว้มั้ง เหน็บไว้ใช่ไหม
ไม่ทันนะ เออเนี่ยโอ้โหวิ่ง พรวดไปเลย เออ วิ่งไปเร็ว

ร้านสะดวกซื้อนี้อยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำครับ
เหตุการณ์เกิดวันจันทร์แต่พอวันอังคารเมื่อวานนี้สิบโมงเช้า
ตำรวจสภสตึกแม่ทำงานรวดเร็วครับต้องชื่นชม
ไป จับกลุ่ม คนร้ายได้ นี่คนนี้ เรานี่ชื่อชื่ออะไร สิงหา
ไปจับกุมได้ตอน โก๊ง เหล้าอยู่ สิงหา สิงขอนเนาะ
ใช่เหล้าที่ขโมยมาปะเนี่ย เออ
ข่าวเมื่อกี้ของพี่น้ำแข็งบอกขโมยไปจะได้ใช้ตังค์ไหมไม่รู้ แต่อันเนี้ยขโมยเหล้ามา เออ
เอาเหล้ามาดื่มเลยฮะนี่คือนาย
สิงหาหรือว่าสิงห์ทุมขอนครับอา
สามสิบแปดปีโก๊งอยู่กับเพื่อนอยู่
ที่บ้านของเขาอำเภอชุมพลบุรีจัง
สุรินครับโอไปก่อเหตุที่บุรีรำแต่ว่ามาโกงเหล้า
สุรินทร์เดี๋ยวดูเหตุการณ์ตอนที่ตอน

เขาเห็นก่อนแลนก่อน อ่าคุณผู้ชม

ไม่เป็นเหล้าขาวไม่เป็นอะไรไม่ได้นะ

อยากกินเหล้าแพงก็เลยฉกวอตก้า
แล้วเขาทำมาแล้วสามครั้งนะคุณผู้ชม

ครั้งแรกเนี่ยที่สิงหาไปก่อเหตุเนี่ยได้ไปสองขวดก่อน

ก่ออีกรอบหนึ่งก่อเหตุอีกรอบได้ไปอีกสองขวด
แต่ครั้งที่สามพนักงานห้างเห็นก่อนก็เลยวิ่งออกมา

อันนี้ได้เป็นมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าในในร้านครับ
แล้วก็ขี่หลบหนีมาเมื่อกี้เขาบอกแล้วเป็นโลตัส

แล้วทำไมพี่เบิร์ตบอกว่าให้เดาสองอย่างว่าขโมยอะไร
ไม่อีกอย่างเห็นบอกเป็นครีมหน้าขาว

ฝากแฟนอยากให้แฟนสวยอยากให้แฟนหน้าขาวใสไง

ชั้นวางที่เป็นเครื่องสำอาง คือเขาไปก่อเหตุสองร้านเออขโมยวอดก้าที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็มาอันนี้อีกที่หนึ่งใช่ไหม โอ้โห

ก็คือจะขโมยให้ทั้งตัวเองทั้งแฟนเลย
แต่ตอนนี้คือทั้งสองคนหน้าหมองแล้วนะ

ก็เหล้าวอดก้าสี่ขวดเนี่ยไอ้รอบแรกกับรอบสองที่เขาได้ไปใช่ไหม
คิดเป็นเงิน เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ่อ เจ็ดพันเจ็ดสิบหก บาทครับ
ส่วนครีมหน้าขาว๑๒๐ซองซองละสามสิบเก้าบาท

ตำรวจตั้งข้อหารักทรัพย์แล้วก็นำตัวส่งสภ.สตึก